ไปดูเรื่องราวอุบัติเหตุที่อยากจะเตือนกันหน่อย
ทุกวันมาฝากมาเตือนคุณผู้ชมกัน
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์
ดูภาพแล้วต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างหนัก
แต่โชคดีนะคะที่ไม่ได้มีใครได้รับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะนี่ค่ะ
กระเด็นเลยอะชนกันแรงมากรถมอเตอร์ไซค์นี่กลิ้งออกมานะคะ

โอ้โหคุณค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายเชียงคำเทิง
ใกล้กับทางเข้าบ่อกุ้งกล้ามกรามอยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
แล้วคุณเห็นไหมรถที่ชนหนีไปเลย

ใช่ จากกล้องวงจรปิดสังเกตดูคุณเห็นไหมคะ
รถกระบะคันก่อเหตุขับขี่มาด้วยความเร็วเลย
แล้วก็ไปชนเข้าที่ท้ายรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่อยู่ด้านเลนขวาของถนน
ชนอย่างจังจนคนขี่รถจักรยานยนต์กลิ้งหลุดออกมาจากรถ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่าคุณทัศนัยนะคะ
ตกจากรถแล้วก็ถลายไปตามถนนไกลสิบเมตร
ส่วนรถจักรยานยนต์นี้ถลายไปแล้วยี่สิบเมตร นั่นดิ
ดีนะรถกระบะไม่เหยียบแล้วคุณเห็นไหมย้อนสอนขับหนีไปเลยอะ

แล้วตอนที่ขับหนีไปคุณเห็นไหมเกือบจะไปชนรถคันอื่นเขาอีก
แล้วย้อนสอนแล้วมันถนนใหญ่อะ
โอ้โหแย่จริงคุณผู้ชมดูสิคะ
คือคนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ชื่อคุณทัศนัยเนี่ยผู้ประสบเหตุเนี่ยนะ
ตามรายงานเนี่ยต้องบอกว่าเคราะห์ดีมากนะ
เพราะว่าเขาบาดเจ็บก็คือมีแผลถลอกที่บริเวณร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

ก็ย้ำฝากเตือนกันเป็นประจำให้เคารพกฎจราจรนะคะ
ยังไงก็ระวังกันมากด้วยนะจ๊ะ
เป็นห่วงเป็นใยที่นำมาฝากกันแบบนี้เป็นประจำก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
เตือนภัยกันทุกวันนะคะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร